กรรมดีมาฝากคุณผู้ชมในช่วงส่งท้ายปี

ให้คุณผู้ชมนั่งดูพวกเราอยู่หน้าจอเฉย

เพราะฉะนั้นนะครับพร้อมหรือยังกับกิจกรรมใหม่

ตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวล่าแต้ม
อ้าววันนี้เป็นวันแรกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะอ่านช้า
แล้วก็บอกกฎกติกากับคุณผู้ชมครับ
เอ้าแล้วทีนี้ของรางวัลเนี่ยพิเศษมากเลยนะน้องใบตองนะ
ใช่แล้วค่ะแต่บอกกติกากันก่อนนะคุณผู้ชม
กติการ่วมสนุกก็ง่ายมาก
เพจตลอดข่าวของเราเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจตลอดข่าว
เข้าไปกดติดตามกดไลค์แฟนเพจตลอดข่าวของเราไว้ได้เลย
ใครตอบถูกและเร็วที่สุดรับคะแนนสะสมแต้มในแต่ละวัน
บอกไว้ก่อนนะคะว่าแต่ละวันนะ คะแนนของเราไม่เท่ากัน
ที่จะมาวันไหนก็ไม่รู้
อาจจะวันนี้พรุ่งนี้มรืนนี้หรือวันไหนก็ได้
วันจันทร์ถึงวันศุกร์สะสมแต้มกันไปยาว

แล้วก็สะสมแต้มได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์
และเราเนี่ยจะเฉลยผู้โชคดีที่สะสมแต้มคะแนนเนี่ยได้เยอะที่สุดเลย
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ผู้ชนะรับไปเลย
อยากจะให้ดูอยากจะให้ดูของรางวัลของเรานะครับก็คือ
เครื่องนี้รับไปเลยครับ
ก็จะมีของรางวัลปลอบใจให้ด้วยนะจ๊ะ
เอาล่ะบอกสั้นนะคุณผู้ชม
คะแนนของเราในภาพปริศนาวันนี้สิบคะแนนค่ะ
สำหรับวันจันนี้สิบคะแนนภาพวันนี้สิบคะแนนนะคะ
และเดี๋ยวเราจะประกาศคนที่ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละวัน

แต่หลายคนสงสัยว่าภาพปริศนาเป็นยังไง เป็นยังไง

เฮ้ยอะไรอะไรอะ

นี่นี่คือภาพปริศนาของเราในวันนี้
ซึ่งคุณผู้ชมครับคุณจะรู้คำตอบได้
ก็ต่อเมื่อคุณติดตามรายการของเราในวันนี้ยาวไปเลย
ง่ายเลยแค่คุณติดตามรายการตลอดข่าวทุกช่วงเลยนะคะ
แล้วคุณตอบมาว่าภาพที่คุณเห็นอยู่เนี่ย
คือภาพที่อยู่ในข่าวอะไร
พิมพ์ชื่อข่าวหัวข้อข่าวที่เราขึ้นนะ

ผมย้ำตรงนี้นะชื่อข่าวให้ถูกนะครับ
ให้ถูกต้องเท่านั้นนะคะ

แต่ช่วยกันดูช่วยกันสะกดยังไง
เดี๋ยวผมจะคอยบอกคอยกระซิบให้

ฉะนั้นนะครับเตรียมดูข่าวของเราวันนี้ให้ดี
ว่าภาพปริศนานี้มันจะอยู่ในช่วงไหนของข่าวของเรา
แล้วตอนนี้ทีมงานของเราก็ตั้งโพสต์เอาไว้แล้วนะครับ
แล้วไปตอบชื่อข่าวให้ถูกต้องให้ครบถ้วน
ใครตอบถูกต้องและเร็วที่สุดประจำวันนี้
จะได้รับคะแนนสะสมแต้มไปก่อนเลย
บอกแล้วว่าไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย
เอางี้ละกันค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเรียนรู้กันไป
กว่านั้นก็คือถ้าคุณผู้ชมตั้งใจดูตลอดข่าว
คุณจะตอบได้และตอบให้ถูกเลยนะคะ
ของรางวัลเราใหญ่จริงอยากจะให้กับคุณผู้ชมนะครับ